รอบนี้เนี่ยเวลาเราขับรถไปชิดขวาขับรถชิดขวาแล้วไปเจอรถแช่ขวาเราก็ไม่น่าจะสบอารมณ์ฮะ
แต่ไปมารอบนี้หนักกว่าเดิมครับเพราะว่าไอ้ชิดขวามันไม่ใช่รถ
เราก็ไม่รู้ว่าจะด่ามันยังไง ไม่รู้ว่าจะเรียกสถานะที่เห็นอยู่เนี่ยเออ
คืออะไรกันแน่ชมด้วยตาท่านครับ
นี่คือถนนหนองคายอุดรเส้นหลักของอีสานเส้นหนึ่งเลยนะ
แล้วพี่เขาชิดขวา อยากจะแซงหน้าเฮ้ยจะแซงยังไง
ก็มีรถแช่ขวาอยู่คุณใช้คำว่ารถแช่ขวาไม่ได้นะ
สถานะของคันหน้าเนี่ย มันคืออะไร มอเตอร์ไซค์ไหม คือ คือสกูตเตอร์
หรือจักรยานก็ไม่ใช่ หรือ รถยนต์ก็ ไม่รู้ล่ะสกูตเตอร์เหรอคะ
แต่มันแช่ขวาแบบนี้เขามีอะไรอะ
เขามีล้อเดียวอันนี้เรียกว่าสกูตเตอร์
สกุตเตอร์ไฟฟ้าหลายคนอาจจะเคยเห็นแล้ว

เร็ว มากฮะเอามีอย่างเงี้ย วิ่งเร็วมาก ใช่ค่ะ
แต่ที่เห็นอยู่นี้คือมันมีความเร็วค่อนข้างสูง
สูงขนาดไหนพี่เขาบอกว่าไอ้ตอนที่ผมเหยียบเนี่ยนะ

บอกว่างานนี้จริงแล้วเขาสามารถบิดได้ถึง
เหตุการณ์นี้เอาล่ะขอสามคำไปพูดเอาเองแล้วกัน
แต่จริงแล้วมันดูแล้วค่อนข้างอันตราย
หลายคนก็มองว่าแบบนี้มันทำได้เหรอ
แล้วมันมีกฎหมายอะไรเนี่ยจะบังคับควบคุมบ้างหรือไม่นะฮะ
ในซอยหมู่บ้านร้านตลาดอันนี้เข้าใจหมด
แต่พอมาถนนใหญ่แบบนี้เริ่มจะไม่เข้าใจแล้ว
สมมุติถ้าเราเฉียวเขาเราชนเขาใช้คำว่าซวย
ไม่ใช่ว่ากู ซวยเราซวยแน่ นะฮะแต่ถ้าหากคุณมาบิดแบบนี้ ไม่ได้นะพี่ต้นใช่ค่ะ
ขี่แบบนี้มาอยู่บนถนนใหญ่แบบนี้
ต้องมีกฎหมายอะไรมาควบคุมหรือเปล่า
คือแม้แต่รถจักรยานยังปั่นบนถนนใหญ่แบบนี้ไม่ได้
ฉะนั้นแล้วผิดกฎหมายเต็มเลยเนี่ย
ให้ดูคลิปนี้สมมุติพี่เขาสะดุดหินกึ๊กเดียวเนี่ย
แล้วเราทับ งานเลยสร้างงานสร้างอาชีพเลย โอ้โห
ถ้าเป็นแบบนั้นนะครับและจริงแล้วเนี่ยเขามีการจดทะเบียนนะครับ

มีการจดทะเบียนและลักษณะการจดทะเบียนคล้ายๆกับมอเตอร์ไซค์ อืม

นี่ไม่ใช่บ้านเราประเทศไทย บ้านเรา ประเทศไทยยังไม่มีกฎหมายเรื่องนี้ดังนั้น หากใครไปเจอแบบนี้ ใช่บ้านเรายัง ไม่น่าจะอนุญาตนะคะค่ะ
ระมัดระวังเรานะนะเราเองก็ต้องระมัดระวังพี่เขา
จะแซงจะไปยังไงก็ทำเอาให้ที่สะดวกใจอย่าไปใกล้เขาเลย
อันตรายของแท้จริงนะฮะเพราะฉะนั้น ตำรวจจราจรแล้วก็กรมการขนส่งทางบก
รวมถึงกระทรวงคมนาคมต้องตรวจสอบเรื่องนี้ต่อไปนะฮะ ครับ